เราถ้าคุณผู้ชมเนี่ยติดตามไทยรัฐทีวี ทุกช่วงเนี่ย ค่ะ
เราให้แนวทางหลายแนวทางแล้วมีคนตามแล้วถูกด้วยนะ
โอ้แสดงว่าดูไทยรัฐนี่จะเห็งกันทุกคน

เลขวันเกิด หนึ่งเจ็ดเอ๊ะหนึ่งเจ็ด

ซื้อได้นะหยุดไว้แค่นั้นพอหยุดไว้แค่นั้นพอ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะ
ว่าคนที่เขาถูกรางวัลหน้าตาเป็นยังไง

ค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช

ดอม พอแล้วแหมปากดีอยากกินอะไรจ้า

ไม่ต้องไม่ต้องไปดูคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งดีกว่า

พี่บุญเหลือเทพสมุทรครับอายุห้าสิบแปด
ปีก้มกราบเท้าแม่ฮะดูฮะ
โอ้โห ใช่ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องค่ะ

แล้วเอาเท้าแม่นะครับมาลูบหัว

สวรรค์อยู่ใต้เท้ามารดา

งวดที่ผ่านมาหนึ่งกรกฎาคม

ล้านเอง โอ้โห โอ้ยสิบสองล้านหน่อๆเลย สบายเลยทีนี้

พี่เหลือเนี่ยเป็นสับปะเลอนะเป็นสับปะเลออยู่วัดดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
เล่าน้ำเสียงดีใจบอกโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่ง

ผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดไง โอ้โห คนที่สิบเจ็ด

นี่ซื้อตามตำแหน่งผู้ว่า
ด้วย แล้ว ก็ เลขท้ายไม่ใช่เลขท้ายเลขทะเบียนรถ ที่สิบ เจ็ดแล้ว

คือเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันนะพวกเราเนี่ยพวกเราคุณผู้ชมด้วย

พี่เขาคิดบอกว่าตอนแรกก็หวังแค่ถูกเลขท้ายสองตัว

เราต้องคิดอย่างนี้นะแล้วเราอาจจะ ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบพี่เขาได้ ค่ะ

เออไม่คาดไม่ฝันครับเงินที่ได้มาอาจจะเอาไปใช้ ใช้หนี้ให้ลูกหลานนะครับ
ดีพี่แล้วก็ซื้อที่ดินสร้างบ้านให้แม่
โอ้โหอันนี้พี่จะเจริญเจริญยิ่งขึ้นเลยแล้วก็เอาไปทำบุญด้วย
พี่เขายืนยันบอกว่าจะเป็นสับปะเลอต่อไปนะ
แล้วก็จะใช้ชีวิตเหมือนปกติที่ผ่านมาดีครับ
ส่วนเศรษฐีใหม่อีกคนนึงอยู่ชายภูมิครับ
พี่ประยุทธ์ฐานวิเศษอายุเจ็ดสิบสามปี
อยู่ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองชายภูมิ
โอ้โหสองฉบับเหมือนกันรับไปสิบสองล้านหน่อฮะ
เจ้าตัวบอกว่าพอถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยลมแทบจับเลยนะ
ต้องไปอาบน้ำอาบน้ำให้ใจมันเย็นก่อน
ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ซื้อเลขท้ายหนึ่งเจ็ดจากที่แผงนะฮะ
นู่นปั๊มน้ำมันที่โคราชนู่นนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นกลับจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมหานคร
แล้วหนึ่งเจ็ดเป็นเลขที่ชอบแล้วตามมานาน
นี่ไงเหมือนกันเลยเหมือนกับพี่เมื่อกี้เลย

ใช่นี่แหละครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เขาจะเอาเงินไปใช้จ่ายในบ้านปลายของชีวิต

โอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะ

ก็ดวงเห็งกันทั่วเลยนะคะ

คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

เพราะว่าเขาถูกติดกันทุกงวดเลยนะคะ

ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวห้าใบ

ถูกรางวัลที่สี่อีกอะ

บวกอีกสองแสนเป็นเท่าไหร่คะ สองแสนสองหมื่น บา ทแล้วคนนี้เขามีอย่างเดียวล่ะค่ะเงินที่ได้จากรางวัลเนี่ยเขาก็ เออเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองแสนสอง เออ โอ้โห
สร้างถ้ำพญานาคทุกตระกูลที่สถานปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่เหมือนเดิมแหละ
พี่เฟียวฟ้าวฮะก่อนหน้าจะออกสลากเนี่ย
พี่โพสต์หน่อยว่าซื้ออะไรไปเพื่อเราจะตามกัน

นี่แหละคนคนก็บอกแบบดอมนี่แหละบอก
วันนี้เอาเลขมาบอกพี่เรียบร้อยพี่พาซวยไม่ถูกงวดนี้ไม่ถูก เอออย่ามาบอกผมก็แล้วกัน เออ ค่ะ เออ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งคนนี้ก็ดวงเฮงเหมือนกันนะคะครับ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยพ่อน้ำสองถูกอะไรล่ะ
ซื้ออะไรแกบอกว่าถูกบ่ ซื้ออะไรคะ
เจ็ดสี่หนึ่งแต่ว่ารางวัลเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันสี่หนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ก็ไม่ถูกแต่แต่แต่แต่แต่ รางวัลเลขท้ายสองตัวได้จ้ะ ครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขอะไรคะหกหนึ่งได้มาห้าใบ
รับไปพอหอมปากหอมคอนะคะ

อิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับ

จอมทัพลูกชายสุดหล่อ

ที่ให้โชคถูกรางวัลเลขท้ายหกหนึ่งไปนะคะซื้อมาจากแม่ค้า
แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์ เฮ้ยสิบสองใบอะสิบสองใบสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่พันบาทนะคะ
ปิดท้ายพี่มัมลาโคนิคค่ะสร้างสถิติถูกรางวัลติดต่อกันเป็นงวดที่ยี่สิบสองแล้ว
โอ้แม่ เจ้า นะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวไปสองใบได้มา สี่พัน บาท โอ้ โห
เอาเหอะถูกน้อยถูกมากให้ถูกละกัน ดีกว่าเราไม่ถูกอะไรเลยใช่ไหมครับ
นะคะอ่าแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ครับ
เราจะนำแนวทางรัฐบาลไทยของบรรดาไอดอลด้านตัวเลขหลายๆคน

แล้วคนนี้บอกปุ๊บเข้าปั๊บกรี๊ดเลยฮะ

๑๗หมุนลักษณ์หมุนลักษณ์

โอ้โหจะไม่ให้เจนกเขากรี๊ดได้ยังไงล่ะคุณผู้ชมฮะ เลขท้ายสองตัวออกหก ฮะ
ตรงกับที่เจนุกบารมีมหาเฮงให้แนวทางไว้เลยครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไปตรงกับ
เลขฝันเลขฝันที่เจนุกเคยให้ไว้หนึ่งเจ็ดด้วย
ใครตามเจนุกผ่านไทยรัฐทีวีน่าจะได้เฮกันนะ
ส่วนอีกคนนึงที่เข้าเป้าครับคุณดุ่ยพรณะ พี่ดุ่ยเนี่ย
แกให้ตั้งแต่เนิ่นเลยคุณผู้ชมจำได้ไหมสิบเจ็ดมิถุนาแกมาให้แนวทางไว้แล้วครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหรอบนี้แกมั่นใจด้วยแล้วก็ไม่พลาดจริงครับ
มีทั้งเลขที่คุณดุ๋ยให้หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดแฟนคลับไม่ผิดหวังเลยครับ
เดี๋ยวรอดูนะงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมกลางเดือนนี้พี่ดุ๋ยก็จะให้แนวทางไหนอีก
คาดว่าเดี๋ยวเนี่ยวันนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ดุ๋ยแกก็ออกมาแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเขาเอาเลขทะเบียนรถแห่ที่ป้ายขึ้นไปโปรยทานกรประพฤก
คุณผู้ชมจำได้ไหมใน ขบวนแห่งาน บวชเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่นี่ค่ะ
ถ้าใครตามเลขทะเบียนครับ
บใบไม้หอหีบเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งขอนแก่น

เต็มเต็มฮะถ้าใครซื้อตามก็เรียบร้อย
งานนี้ได้บุญได้เฮได้โชคด้วยครับ ค่ะ
ปิดท้ายกันที่พี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอด

เพราะเลขทูปพิธีบวงสวงองค์พญาศรีสัตนคราชที่นครพนม
ที่พี่ตั๊กแกโพสต์ไว้ตั้งแต่ยี่สิบมิถุนาเนี่ย

หนึ่งเจ็ด นี่ครับเลขทูบ โอ้โห

ตรงกับรางวัลที่หนึ่งเลย
ถ้าใครพลิกแพลงหน่อยนะรับทรัพย์เต็มครับ

เป๋าตังค์แปดสิบบาทแบบนี้เริ่ม เปิดขายกัน อีกแล้วนะเริ่ม แล้ว

ต้องรีบหน่อยต้องรีบหน่อยหมดเร็วด้วย

เออก็รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะแปดสิบบาท
ถูกลอตเตอรี่กันแล้วนะครับ

ที่ศาลเจ้าพ่อนาคาราชที่นครสวรรค์ครับ

เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เพลย์ภาพผิดใช่ไหม
เขาวิ่งแก้บน เขาวิ่ง แก้บนฮะเก้ารอบครับสองหนุ่มผู้โชคดีอ๋ อ ค่ะ
วิ่งบนวิ่งล่างคะ อะไรนะวิ่งข้างล่าง

ราชตำบลจันเสนอำเภอตาคลีนครสวรรค์นะ ได้เช่าองค์จำลองไป เช่าองค์จำลองไปนะครับ
อธิษฐานขอพรว่าถ้ามีโชคเดี๋ยวจะกลับมาที่ศาลอีกครั้ง
ก็ได้กลับมาจริงครับเพราะว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวหกหนึ่งมากถึงสิบห้าฉบับ
หกหนึ่งเป็นเลขทะเบียนรถของพี่เขาเองนั่นแหละ
แล้วก็หนึ่งในสิบห้าฉบับนั้นยังถูกเลขหน้าสามตัวอีกหนึ่งฉบับด้วย
วิ่งหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยให้สัมภาษณ์ยังหอบอยู่นิดเลยนะครับ
พี่แบงค์กับแฟนสาวก็โชว์ลอตเตอรี่ให้นักข่าวดูถูกจริงๆไม่ได้
เออต้องมีหลักฐาน
อีกคู่ที่โชคดีคือคุณกาญจนากับคุณอันอันครับเป็นสองสาวจากบริษัทประกันชีวิตครับ
ถูกเลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ยังมีเลขท้าย สี่หนึ่งเจ็ด เอ๊ะเลขท้ายสี่หนึ่งเจ็ดเหรอ ครับ
ตรงกันกับรางวัลที่หนึ่งอะนะนะครับเอาเป็นอย่างนั้นก็แล้วกัน
สองท่านนี้เนี่ยคนหนึ่งมีเลขในใจคือหนึ่งเจ็ด แล้วก็บอกอีกคนอะเธอเติมอีกสักตัว ค่ะ
จะได้สามตัวเพื่อนดันเติมสี่ข้างหน้าไป แม่ โอ้โห
เติมได้ถูกตัวจริง ฮะดีใจรับทรัพย์รวมกันแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทครับ
โอ้ นี่มีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยเมื่อวานอื ม
สาร นคราชนะคะพระอาจารย์แห้วไงดูดวงแม่นด้วยหมอดูเทวดาแอบเคยดู
บอกไว้นิดหนึ่งนะฮะทีนี้นอกจากเช็คดวงแล้วนะคะ
มาเช็คเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ